ตำรวจได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
ผู้ต้องหาสี่คนเป็นชาวจีน
ที่ก่อเหตุฆ่ายัดศพใส่กระเป๋าเดินทางแล้วก็เอาไปโยนทิ้ง
เพราะว่าศพที่เจอศพแรกอยู่ในกระเป๋าเดินทางเนี่ย
ที่จังหวัดกำแพงเพชรผู้เสียชีวิตที่อยู่ในกระเป๋าก็เป็นชายชาวจีน
ชื่อว่านายหว่างจุ้นอายุสามสิบปี
ถูกมัดมือมัดเท้ายัดใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไปโยนทิ้ง
เรื่องนี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดถือเป็นหลักฐานสำคัญ
เพราะว่าเห็นคนร้ายนั่งกันมาในรถตู้เป็นรถตู้เอาผาดสีดำ
นี่นะคะแล้วก็ไปได้ภาพนี้เป็นภาพปลายทาง
คือผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเขาขึ้นรถตู้มาเป็นรถเช่าตั้งแต่พัทยา
จุดหมายปลายทางของเขาก็คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
และภาพนี้มันเห็นหน้าคนชัดเลยค่ะที่ลงมาจากรถนะคะ
คือก่อนหน้านี้คนขับรถตู้ก็ให้ข้อมูลว่าเขาก็ขับมา
แล้วผู้ชายที่อยู่ในรถก็แวะตามทางสามจุด
เอากระเป๋าเดินทางโยนทิ้งแล้วพอเห็นภาพนี้เห็นหน้าชัด
ก็นำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ล่าสุดสารจังหวัดกำแพงเพชรอนุมัติออกหมายจับ
ชาวจีนสี่รายค่ะพบว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะคะ
ฆ่าเพื่อนร่วมชาติยัดใส่กระเป๋าเดินทางทิ้งแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชร
ผู้ต้องหาทั้งสี่รายประกอบไปด้วยนายฉินเหมียว
นายหูเจิ้งฉง นายเชียวเชี่ยงหยู และนายฝานกังกัง
เป็นข้อหาร่วมการฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
แต่รายงานข่าวเบื้องต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้เหมือนกับว่าคนร้ายหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ขอวีซ่าชั่วคราวยังไงยังไงถ้าจะกลับจีนก็น่าจะต้องต้องกลับมาไทยก่อนนะคะ
ถึงจะไปได้ตอนนี้ออกหมายจับแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าระหว่างที่รถเอาผาดรถตู้สีดำคันนี้นะคะ
ไปส่งผู้ต้องหาทั้งสามคน
นายฉินเหมียวผู้ต้องหาอีกคนไม่ได้เดินทางมาด้วย
เพราะอย่างภาพนี้เห็นไหมคะลงมาสามแต่ออกหมายจับสี่
คือนายฉินเหมียวเนี่ยไม่ได้มาด้วย
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็หนีออกประเทศไปพร้อมกัน
ตรงบริเวณนี้มีชาวจีนไปสร้างเมืองอยู่เป็นเหมือนชัยหน้าทาวอะค่ะ
ติดริมแม่น้ำเมยคาดว่าน่าจะหนีไปตรงนั้นเนี่ยนะคะ
เจ้าที่กำลังประสานกับทางการพม่านะคะ
เพื่อนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาดำเนินคดีค่ะ

ภรรยาและญาติของนายหว่างจุ้นผู้ตายที่พบศพแรกอยู่ในกระเป๋าเดินทาง
ภรรยากับญาติมาเมืองไทยนะคะไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองกำแพงเพชร
ก็ใช้ล่ามแปลภาษาจีนนะคะ
ภรรยากับน้องสาวผู้ตายให้ข้อมูลว่าตัวผู้ตายทำงานเกี่ยวกับการวางระบบคอมพิวเตอร์
ไม่ได้เล่นการพนันรายได้เดือนหนึ่งแสนกว่าบาท
บอกแค่ว่ามาเที่ยวเมืองไทยค่ะ
เรื่องอื่นไม่รู้เลยภรรยาอยู่บ้านเลี้ยงลูกดูแลบ้านค่ะ
ทางญาติก็จะขอนำร่างไปชาปนกิจในวัดที่จังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็จะขอนำเท่ากระดูกกลับไปประเทศจีนนะคะ
จากการสอบสวนของตำรวจคาดว่าช่วงกลางดึกยี่สิบสองกุมภาพันธ์
เป็นช่วงเวลาที่กลุ่มคนร้ายและผู้ตาย
และหญิงชาวจีนที่เป็นเพื่อนสาวคนสนิทของผู้ตาย

น่าจะมีปัญหากันตั้งแต่ช่วงดึกยี่สิบสองกุมภาพันธ์แล้วอะค่ะ

สันนิษฐานแบบนี้นะคะ
หว่างจุ้นอาจจะถูกกดน้ำเสียชีวิตตั้งแต่คืนเกิดเหตุแล้วนะคะ
ส่วนเพื่อนสาวคนสนิทที่ยังไม่เจอตัวที่หายไปเนี่ยค่ะที่เป็นคนจีนเหมือนกันนางสาวซูบิงคาดว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วยของแข็งและของมีคมเพราะว่าไปตรวจเจอผ้าปูที่นอนถูกซักคราบเลือดออกไปแต่มันยังมีร่องรอยเหลืออยู่คาดว่าสิ่งของที่ถูกทิ้งริมถนนสายเอเชียช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาน่าจะ

ค้นหากระเป๋าอีกใบที่คาดว่ามีศพอยู่ในกระเป๋า เพราะตั้งแต่เป็นข่าววันแรกเลยคุณผู้ชมจำได้ไหมคะครับ
เราเล่าให้ฟังไปคือมีคนที่เขาอยู่แถวแถวสะพานลานดอกไม้จังหวัดกำแพงเพชรเขาเห็นผู้ชายสามคนยกกระเป๋าเดินทางแล้วก็โยนทิ้งน้ำอะค่ะ
เขาบอกได้ยินเสียงตุ้มตุ้มสองรอบอะ คืออย่างน้อยสองรอบกระเป๋าน่าจะสองใบแต่เจอแค่ใบเดียวไงคะอีกใบยังไม่เจอคาดว่าอีกใบนึงเนี่ยน่าจะมีร่างของนางซูบิงวัยยี่สิบเก้าคนนี้อยู่ในกระเป๋าเดินทางอืม
วันที่๕แล้วนะคะที่ค้นหานะคะเจ้าหน้าที่๕๐กว่านายนักประดาน้ำนับสิบนายปูพรมค้นหาในแม่น้ำปิงค่ะยังไม่เจอเลยค่ะหากัน๔รอบนะคะระยะเป็นแบบรัศมี๒กิโลนะคะจากที่สะพานลานดอกไม้ใช้โดรนบินสำรวจทางอากาศด้วยว่ามีอะไรลอยอยู่หรือเปล่าเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่เจอ